ตำรวจไปตรวจรถเมย์ค่ะเจออาชีวะมาร่วมก๊วนกันเลยนั่ง รถเมย์ไปด้วยกันจะไปงานสถาปนาสถาบันแล้วก็ไปตรวจเนี่ยเจอสิ่งที่แหมน่ากลัวนะคะอาวุธมีดเต็มเลยค่ะครับ อืม
ไม่ได้มาเป็นศัตรูพวกน้องๆเลยนั่งเดี๋ยวพวกนั่งนั่งนี่พวกน้องพวกน้องนั่งนี่นั่งนี่มานั่งนั่งฝั่งนี้ก่อนนั่งรวมกันตรงนี้ก่อน
เราเป็นพวกเดียวกันเราเป็นพวกเดียวกันไม่ใช่ไม่ใช่มาเป็นศัตรูกันนะใจเย็นใจเย็น พวกพี่ไปทำหน้า
ที่นั่นเอง แล้วเสร็จแล้วนั่
เสร็จแล้วนั่ง อยู่เรียนที่ไหนกันเนี่ยลูก ตั้งเนี่ยนี่นะไปยี่แปดเนี่ย แล้วพวกเองจะไปทำอะไร

โอ้โห ค้นก็เจอค้นก็
เจอนะคะคือเห็นรวมตัวกันแล้วก็ไม่สบายใจ
พอไปค้นเจอเจอจริงนะคะ
นักเรียนอาชีววิทยาลัยเทคโนโลยีช่างอุตสาหกรรมกรุงเทพค่ะ
นั่งบนรถเมย์รวมตัวกันที่สายเก้าสอง
พอมาถึงแยกวัดเทพลีลาที่บังกะปิ

เนี่ยค่ะก็เจออย่างที่เห็นกันนะคะ

ในกลุ่มนี้เนี่ยแบ่งเป็นอายุ สิบหก ปี สาม คน

ของมีคมที่พกมาเนี่ยอาวุธเนี่ยนะคะก็สิบเล่ม

มีดดายย่ามีดเดินป่า

ตำรวจก็ต้องบันทึกทำประวัติแล้วก็ดำเนินคดีแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะข้อหาพกพาอาวุธมีด
โอ้ขึ้นรถเมย์อย่างนี้ไม่สบายใจเลย
นะคะคือพอไปถึงโรงพักเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็สอนธรรมะให้คติสอนใจ
แล้วก็ทุกคนก็เปิดปากนะคะบอกว่าเนี่ย
คือถ้าเราดูจากอายุแล้วก็จะพบว่ามีทั้งสิทธิ์เก่าสิทธิ์ใหม่สิทธิ์ปัจจุบันนะคะ
ก็ไปที่สถาบันในวันสถาปนา ห้าสิบสาม ปี
พกมาเนี่ยเขาบอกพกไว้เพื่อป้องกันตัวไม่ได้จะเอาไปหาเรื่องใคร

ก็ขอตำรวจบอกช่วยโทรหาพ่อแม่หน่อย
นะคะให้มารับตัวแล้วช่วยเสียค่าปรับในคดีพกพาอาวุธค่ะ
เนี่ยค่ะก็ถือว่าโชคดีตำรวจตรวจเจอไว้ก่อนนะคะ